พี่โป๊ปคุณผู้ชมค่ะโอ้ยโด่งดังข้ามปีข้ามชาติมาเลยนะคะ
ล่าสุดเรื่องความรักไหนดูซิเห็นว่ามีอะไรในกอไผ่

ไปร่วมงานวันเกิดของนักแสดงสาวปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ด้วยนะคะ
ซึ่งคุณเปิ๊บคุณคุณเปิ๊บคุณโป๊ปค่ะเผยว่าก็ไปในฐานะเพื่อนกันธรรมดาค่ะ
ส่วนโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์นั้นนักแสดงหนุ่มบอกเลยนะคะว่า
แหมตอบแบบนี้ดับฝันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มันเหมือนอยู่ในกลุ่มเดียวกันที่ไปกินข้าวด้วยกันอย่างนี้ครับ
ไม่ขยับหรอกครับกับปุ๊กเป็นน้องเป็นน้องสาวอะครับผม
ถ้าไม่ได้แบบมาเจอกันตามงานหรือ
ไม่เจอเลยก็ไม่เจอกัน
เออนะคะก็ตอบชัดเจนนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็โป๊ปนะคะยังชี้แจงถึงประเด็นที่ถูกเมาส์ด้วยนะว่า
ทำไมโป๊ปเนี่ยนะไม่ค่อยถ่ายรูปกับแฟนคลับเท่าไหร่เลย
ก็ยอมรับเลยนะว่าเป็นความจริงครับพี่
เพราะช่วงเวลานั้นอยากได้ความเป็นส่วนตัวเหมือนกันนะ
แล้วก็ไม่ซีเรียสด้วยค่ะคนมองดังแล้วหยิ่งค่ะ บางทีแบบทำอะไรส่วนตัวอยู่ที่แบบกินข้าวหรือว่าทำอะไรอยู่เงี้ยแล้วเขาก็เข้ามากระทันหันแต่ก็ไม่ได้เยอะมากไม่เคยไม่เยอะมาก พูดดีคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่า มันก็พูดดีๆกับเขาใช่ไหมพี่
เป็นอะไรอะนะฮะก็เราก็อะไรที่เราทำได้ก็ทำเต็มที่แต่อะไรที่ทำไม่ได้เราก็เราก็บอกก็ขออนุญาตด้วยนะครับไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวมันก็ลืมไปเรื่องพวกนี้ฮะก็แค่ เหมือนกับว่าเรื่องบางเรื่องเดี๋ยวผ่านมามันก็ผ่านไปแหละ
เฉยอะทุกคนก็โดนหมดอะดังแล้วหญิงนะเราก็
เราก็เป็นคนอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
คำถามชิลๆนะคะมาอยู่ในวงการบันเทิงมานาน
เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปงานด้วยนะคะกรุงเทพธาราคุณผู้ชมค่ะ
โป๊ปก็ถ่ายรูปกับแฟนคลับเหมือนกันนะ
ตอนเปิดงานเสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นเสียงยืนยันอีกหนึ่งเสียงแล้วกันว่า
โป๊ปก็ไม่ได้แบบว่าจะหญิงอะไรขนาดนั้น